แม่บ้านประจันบาน
เฮ้ยปัญหากลิ่นเท้าหมดไป
ตอนนี้ใจร้อนร้อนรุ่มมากอยากไปมากเลยรู้ไหม

ทำไม ช่วยใจเย็นนิดนึงได้ไหมเพราะน้องมิ้นเนี่ยเขาพาไปทะเล
ช่วยทำกายทำใจให้มันเย็นแบบน้ำทะเลได้ไหมหยุดร้อนได้แล้ว

ก็มันอยากไปนี่ใครจะไปคิดล่ะว่าแบบ

ช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
ที่พักหลักร้อย
ของอร่อยหลักสิบ
และตอนนี้ค่ะมิ้นก็อยู่ที่นี่ทะดา หัวหินนั่นเองค่ะ มาถึงที่นี่ทั้งทีนะคุณผู้ชม
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง ตามมินมาเลยค่ะ
บอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาใจดีมากๆเดี๋ยวท้ายรายการเขามีแจกรางวัลด้วยแต่ขออุบไว้ก่อน
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ตามมิ้นไปดูบรรยากาศข้างใน

สวัสดีค่ะ มีน้องหมีนะคะ น่ารักน่ารักมาเป็นพนักงานต้อนรับด้วย
แล้วการตกแต่งภายในนะคะ ก็เป็นแบบศิลปะร่วมสมัยค่ะ
สามารถรองรับได้ค่ะทั้งครอบครัวจะมาเดี่ยวมาคู่
มาได้หมดเลยที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย
แหมพูดอย่างเงี้ยอยากเข้าไปดูแล้วค่ะว่าห้องพักของทางโรงแรมเป็นยังไง

ห้องเนี่ยนะคะก็จะดูแบบโล่งโปร่งสบายเหมือนเราแบบนอนอยู่ที่บ้านเลยค่ะ
ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทุกวันอาทิตย์ถึงพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ
ราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมากๆเลยอะ

แล้วคือแบบไม่ได้แบบแออัดนะห้องน้ำคือแบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ
ก็จะตกแต่งแบบว่าเรียบๆนะคะ สีขาวสีเทาดูสะอาดตา
นี่ โอ้โห เตียงเดียวค่
มันเด้งดึงมากเลยอะ เตียงใหญ่มากๆเลยนะคะ
นี่ค่ะก็คือดีไซน์ก็ตกแต่งแบบเรียบๆง่ายๆ ดูแบบมินิมอลนะคะ
ดูสะอาดตา คือแบบน่าพักน่านอนมากๆเลยค่ะ
ก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสบดีนั่นเอง
แหมไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชมค่ะว่าที่หัวหินแห่งนี้
จะมีห้องพักราคาไม่ถึงพันหลงเหลืออยู่
แล้วแบบบรรยากาศโอเคมากๆ หาง่ายด้วยค่ะ
เพราะว่าอยู่ที่หัวหินค่ะ ซอยร้อยหกนั่นเองเลี้ยวเข้ามานะคะ เจอโรงแรมเลย
ที่สำคัญยังอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของหัวหินด้วย
อย่างเช่น ตลาดซิคาดาหรือว่าตลาดจักจั่นนะคะ ที่เป็นตลาดกลางคืน
และที่สำคัญยังอยู่ใกล้กับวานานาวาค่ะ ที่มีเครื่องเล่นนะคะ แบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวก
สถานที่ท่องเที่ยวอยู่ใกล้กับโรงแรมแห่งนี้มากๆ
แหมเหมาะกับคนชิคๆแบบเราเลยอะคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้ช่วงหน้าค่ะอย่าเพิ่งไปไหนเพราะมิ้นจะพาคุณผู้ชมค่ะ
ไปหาของอร่อยหลักสิบที่เหมาะกับชาวฮิปสเตอร์
ใครนะคะที่เป็นชาวฮิปสเตอร์ต้องติดตามค่ะว่ามิ้นจะพาไปร้านไหน
แต่ว่า อืมเตียงที่นี่มันแบบนุ่มมากอะตอนนี้ขอแบบว่านอนพักก่อนนะจ๊ะ
เหมาะกับเธอมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะใครกำลังนั่งชมอยู่ตอนนี้อย่าเพิ่งลุกไปไหน

เพราะว่าน้องมิ้นบอกแล้วว่าท้ายรายการเราจะแจกของรางวัลด้วย

ทำไมไม่มีอะไรดีนี่ ตายแล้ว

ของอร่อยหลักสิบเก็บไม่ต้องพูดถึงฉันเลย

เพราะว่านางขี้งอนมากเลยค่ะนะ